บอกว่าช่วงที่ผ่านมาราคาพริกจินดาเนี่ยปรับสูงขึ้นถึงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ส่งผลไปถึงต้นทุนของพ่อค้าแม่ค้าที่ขายส้มตำเลย
วันนี้ก็เลยจะมาชี้แจงว่าสาเหตุเกิดจากอะไรค่ะ

น่าเห็นใจไปยังพ่อค้าแม่ค้าที่เขาจำเป็นต้องใช้พริกในการแบบทำอาหารทุกวันนะ
ใช่ไหมล่ะกรมการค้าภายในค่ะออกมาแจงว่า
สาเหตุที่ราคาของพริกขี้หนูหรือว่าพริกจินดา
ปรับตัวสูงขึ้นในช่วง สองถึงสาม วันก่อนนั้น
เพราะว่าผลผลิตพริกในจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เจอกับปัญหาแรงงานลาไปเลือกตั้ง

แล้วก็เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่ด้วย
ซึ่งหลังจากผ่านการเลือกตั้งไป
ตอนนี้ในสัปดาห์นี้ก็จะเห็นว่า
ตลาดมีการปรับราคาของพริกลง
เหลืออยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบไปจนถึงแปดสิบบาท
เดี๋ยวมันก็จะเข้าที่ของมันเองนะ
ก็คือเป็นช่วงฤดูกาลด้วยค่ะว่าช่วงหนึ่งพริกทำไมราคาสูง
บางคนไม่เข้าใจทางกรมการค้าภายในเขาออกมาชี้แจง
ซึ่งถ้าหากว่าใครพบการขายสินค้าในราคาไม่เป็นธรรม
ก็แจ้งสายด่วนนะคะหนึ่งห้าหกเก้าหรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้เลย
เพราะว่าตอนนี้สัปดาห์นี้ราคาตลาดมันเริ่มที่จะลดลงแล้ว
ที่หกสิบไปจนถึงแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมละ
ก็จะขึ้นลงในลักษณะประมาณนี้แต่ ถ้ามันขึ้นมากผิดปกติ แจ้งเขาไปได้ ค่ะ เออ ได้ จริงค่ะ